เมื่อวานนี้ก็เล่าให้ฟังไปแล้วจำได้ไหมที่ครูบอกว่าให้เด็กเรียกแม่

จังหวะนี้ที่ครูยังจูงมือเด็กออกมา

ทีนี้น่าจะบอกให้เด็กเรียกแม่แล้ว
ที่น้องบอกก็ผมมีแม่คนเดียว ใช่

แล้วก็มีเด็กคนอื่นเดินผ่านไปผ่านมาด้วย

ทางด้านฝั่งของ

เขาก็มีการเอาคลิปนี้มาโพสต์
คนที่ถูกทำร้ายเนี่ยคือหลานของคนโพสต์แหละ

เด็กตอบกลับมาว่ามีแม่แค่คนเดียวแล้วมาตบหน้ากันแบบนี้
โรงเรียนต้นสังกัดจะมีท่าทียังไงบ้าง
มีเมื่อวานนี้ค่ะทางผู้อำนวยการโรงเรียนเขาเปิดเผยมาแล้วนะ
สาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรามคำแหงฝ่ายมัธยม

ใช่พอทัชพลพลรัฐก็ชี้แจงค่ะ
รับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนจริง
ครูที่ก่อเหตุคือครูแนะแนวครูนิพาทำงานมา
ดอมคิดดูสิอีกสองปีคุณครูจะเกษียณแล้วอะ

มาสามสิบสองปีแล้วเป็นครูมาค่ะ

เหตุการณ์จริงมันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วสิบสี่มีนา

เพราะว่าตัวผอทัชพลเนี่ยเพิ่งจะมารับตำแหน่งเดือนสิงหานี่เอง
แล้วจากการตรวจสอบเนี่ยนะไอ้เรื่องนี้เคลียร์กันไปแล้วตั้งแต่ตอนนู้น

เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยาเนี่ยวันพฤหัสนะนะ
พ่อของเด็กเป็นครูเหมือนกัน
ครูสอนศิลปะที่โรงเรียนสาธิตนั่นแหละ
พาลูกมาหาผอแล้วก็บอกผอครูนิพาเนี่ยยังมีพฤติกรรมพูดจาไม่ดีใส่ลูกอยู่เลย

แล้ววันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยาเนี่ยผอ.ก็เลยเรียกครูนิพามาสอบถาม
แต่พบว่าทั้งสองฝ่ายก็คือฝั่งพ่อเด็กกับฝั่งครูนิพาเนี่ย
พูดไม่ตรงกันให้ข้อมูลไม่ตรงกัน
ทีนี้ทำยังไงต่อคะผอก็ต้องตั้งกรรมการสอบทางวินัย
แล้วก็สั่งให้ครูนิพาหยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อนไม่ต้องมาสอนนะ
ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าตรวจสอบดูมีความผิดจริงจะลงโทษทางวินัยต่อไป
เรื่องนี้จะเร่งสอบให้เร็วที่สุด
เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่สังคมให้ความสนใจ
รวมถึงจับตามองอยู่ด้วยนะคะ
ผอคะสภาพจิตใจน้องนักเรียนมสองเป็นยังไงบ้าง
ก็ถามผู้ปกครองนะผู้ปกครองบอกว่าเด็กก็โอเค
เพราะว่าได้กำลังใจดีจากเพื่อนแล้วก็ครอบครัว

ตอนนี้ก็คือทางมหาลัยก็ต้องตั้งกรรมการสอบนะครับ
เมื่อสอบแล้วก็ต้องไล่ไปครับว่าขั้นตอนของความผิดนะอยู่ในขั้นตอนไหนนะครับ
ถ้าเกิดว่ามีความความผิดนะครับ ตามที่ในใน ข่าวครับ ตอนนี้เหมือนเหมือนการ แกแกลาใช่ไหมฮะ ตอนนี้นะครับก็คือผมก็คือให้หยุดป
ฏิบัติหน้าที่ครับ เพราะว่าเพราะว่าก็คือจะ
เขาก็บอกว่าโอเคครับ

นี้ถึงบอกว่าโอเคโอเคไม่รู้ว่าไอ้เหตุการณ์ที่เด็กเขาเคย เผชิญมันจะกลายเป็นแผลในใจของเด็กหรือเปล่า อืม อืม ครับ